การที่มาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสอง ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองใช้คำว่าอาจ
มันจึงทำให้เกิด การตีความได้กว้างขวางมาก
คือยังไม่ต้องทำนะ แค่อาจ จะกระทำเนี่ยก็เป็นเหตุในการยุบพรรคแล้ว
ผมคิดว่าผลที่มีต่อจำนวนสสของข้างที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์เนี่ย

การยุบเสนอให้มีการยุบพรรค ไทยรักษาชาตินะครับโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ก็โดยอาศัยบทบัญญัติมาตรา
เก้าสิบสอง วงเล็บสอง ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
ซึ่งคนก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่มีการไต่สวนก่อน กกต.ส่งเลย
ขึ้นมา กกต.ก็ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาได้เลย
ความหมายคือเขาไม่ได้บอกเลยว่าต้องมีการ
คือใช้คำเพียงแค่ว่าถ้าปรากฏข้อเท็จจริงขึ้นมา
ใช่ไหมครับที่พึงเชื่อได้หรือเห็นได้ว่า
ก็ดำเนินการได้เลยนะครับมี
พอให้เชื่อได้แล้ว ก็สามารถส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญได้

ข้อหนึ่งคือล้มล้างนะครับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันเนี้ยไม่สงสัยเพราะว่าชัดเจนว่าเป็นการล้มล้าง

ส่วนข้อสองเนี่ยใช้คำว่าอาจ
ทีนี้ใช้คำว่าอาจเนี่ยมันทำให้เหตุในการยุบพรรค
มันจึงกว้างขวางมากนะ คือยังไม่ต้องทำนะ
แค่อาจจะกระทำเนี่ยก็เป็นเหตุในการยุบพรรคแล้ว
ยังไม่ต้องมีผลนะครับที่ทำลงไป
ต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย
ก็เป็นเหตุในการ ยุบพรรคแล้ว

เช่นสมมติว่าผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ
การฆ่าคนเนี่ยกฎหมายอาญาบอกว่า
ผู้ใดฆ่าผู้อื่นนะผู้นั้นผู้นั้นก็ต้องโทษประหารชีวิต
หรือจำคุกตลอดชีวิตต้องฆ่าผู้อื่นนะครับ
ถึงจะผิดมาตรานี้ถ้าผู้ใดอาจฆ่าผู้อื่น
อันนี้ไม่ได้ หลักกฎหมายอาญาคือมีเพียงแค่
พยายามฆ่าพยายามกระทำก็รับโทษไปสองในสาม

ต้องกระทำแล้วหรือพยายามลงมือกระทำแล้ว
มีความพยายามที่ตะเตรียมแล้วคือพยายามแล้ว นะครับ
ถึงขั้นลงมือพยายามแล้วนั่นแหละครับถึงจะผิด
ทีนี้การที่มาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสอง ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยพรรคการเมืองใช้คำว่าอาจเนี่ยมันจึงทำให้เกิด
การตีความได้กว้างขวางมาก
หมายถึงว่าอำนาจจึงอยู่ที่ดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญ
อย่างกว้างขวางในการจะยุบหรือไม่ยุบ

โดยฟังความของพรรคไทยรักษาชาติมากน้อยเพียงใด

เพราะว่ามาตรานี้กว้างขวางมาก

เราก็ต้องถือว่าเรื่องนี้นะครับ

ในตัวของกรรมการบริหารพรรค

ต่อการเลือกตั้งทั้งหมดที่เกิดขึ้น

แบ่งเขตเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ
ว่าที่นายกก็จะเท่ากับ

เพราะพรรคไม่มีซะแล้ว
หมายเลขของพรรคไทยรักษาชาติก็จะกลายเป็นบัตรเสีย
ประการที่สองคือผลที่เกิดขึ้นกับตัวกรรมการบริหารพรรค
ซึ่งมีข้อให้ตีความกันอยู่ว่าจะถูกตัดสิทธิ์กี่ปี
ปกติเท่าที่ผ่านมานะครับเมื่อพรรคการเมืองใดถูกยุบ
ก็จะมีการตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรค

แต่ตอนนี้ เนื่องจากว่ามาตรา เก้าสิบสอง ในวรรคท้ายเนี่ย

เขาเขียนว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการไต่สวนแล้ว
มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า

ถ้าหากไต่สวนแล้วมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
พรรคการเมืองใดกระทำการดังกล่าว
ให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น
และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้น
โดยที่ไม่ได้เขียนไว้ว่ากี่ปี

ผมกำลังอธิบายว่ามันไม่ได้เขียนเอาไว้

แต่ว่ามาตราอีกมาตราหนึ่งคือ

ถ้าหากว่ากรรมการบริหารของพรรคใด

และถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง

จะเป็นกรรมการบริหารพรรค
หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคใหม่

เพราะว่าถ้าตามมาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสุดท้ายเนี่ย

นะครับก็คล้ายจะทำให้เกิดการตีความว่า

สิทธิ์ที่ถูกตัดอาจจะแค่สิบปีก็ได้

ในเรื่องของการที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของบุคคลนะครับ
มันสามารถตีความได้มากกว่าหนึ่งทาง
โดยหลักแล้วถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตย

ซึ่งต้องมุ่งคุ้มครองสิทธิเป็นหลัก

ก็ต้องตีความในทางซึ่งกระทบสิทธิ์น้อยกว่า

เราจะได้ฟังน่าจะอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วย

ทีนี้ประเด็นคือว่าสิทธิที่ถูกตัดเน
นะครับ คือ เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง

เขาใช้คำว่าเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ถ้าตีความแบบนี้ก็อาจจะเป็นแบบทำนองนี้ได้นะครับ
คือ สิบ ปีผ่านไปเนี่ย
แม้ว่ายังไปสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้
แต่สามารถมาร่วมตั้งพรรคและเป็นกรรมการบริหารพรรคได้แล้ว
โดยที่ยังสมัครรับเลือกตั้งสสไม่ได้
มันก็จะเกิดการตีความออกได้หลายทางแบบนี้
ผมก็เข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านคงน่าจะต้องมีการชี้เรื่องนี้ออกมาให้ชัดเจน
ว่าตกลงสิทธิที่ถูกตัดเมื่อพรรคถูกยุบเนี่ยต้องกี่ปีกันแน่
ความจริงเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่า
เหตุในการยุบพรรคตามมาตรา เก้าสิบสอง เนี่ย มันไม่ได้มีแค่สองเหตุ
เหตุแรกเนี่ย ถึงขั้นล้มล้างระบอบการปกครอง
อันนี้ก็พอเข้าใจได้ว่าร้ายแรง ต้องตัดสิทธิ์
ถึงขั้นตลอดชีวิตอะไรแบบนี้ถ้าตีความนะครับ
แต่ว่าวงเล็บสองเนี่ยคือแค่อาจ การกระทำ

เป็นไม่เป็นไม่แน่ใจแต่ว่าแค่อาจเป็นก็ยุบได้แล้ว
อันเนี้ยมันก็จะแรงเกินไป ไว้ง่ายคือจะเป็นเข้าข้อไหนเนี่ยก็เหมือนกัน
คือยุบพรรคแล้วตัดสิทธิ์โดยที่ไม่ระบุว่ากี่ปีได้ถูกตีความว่าตลอดชีวิตไง
และนอกจากนี้นะครับวงเล็บสามเนี่ยของมาตรา เก้าสิบสองเนี่ยนะครับ

โยงกับการกระทำอีกมากมากมายนะครับ
ทั้งมาตรา ยี่สิบ วรรคสอง มาตรา ยี่สิบ
มาตรา สี่สิบห้า มาตรา สี่สิบหก

อีกมากมายเลยไปหมดเลย ที่เป็นเหตุในการยุบพรรคทั้งสิ้น

คือตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค
ในการรับสมัครลงสมัครรับเลือกตั้งโดยที่ไม่ได้บอกว่ากี่ปี
นะครับอันนี้ก็มีปัญหาในการที่จะบอกว่า จะผิดโดย การกระทำหนักเบา
ถ้าหยุดถูกยุบแล้วก็ต้องถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตทั้งหมดมันก็รุนแรงมาก
เขาไม่ได้เขียนให้อำนาจไว้ แต่ถามว่าศาลรัฐธรรมนูญจะสามารถกำหนดได้ไหม
ว่าในเมื่อไม่ได้เขียนไว้ศาลรัฐธรรมนูญจึงใช้ดุลพินิจในการกำหนดโทษให้
ผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้
เพราะว่าในบางครั้งเมื่อกฎหมายเขียนไว้ไม่ครอบคลุม
ก็เป็นภารกิจนะครับของฝ่ายตุลาการครับในการตีความกฎหมาย
ให้เกิดความเป็นธรรมตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย
ก็อยู่ที่การให้เหตุผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคร
เพราะในทางอีกแนวทางหนึ่งก็จะบอกว่า
ถ้าไม่เขียนไว้แปลว่าตลอดชีวิตงั้นศาลไม่มีอำนาจ
ก็แล้วคืออยู่ที่ศาลนะครับในการที่วินิจฉัยว่าเรื่องนี้จะตีความในทางใด
ผลประการที่สามนะครับที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าพรรคไทยรักษาชาติถูกยุบ
คือผลในทางการเมืองนะครับต่อการตั้งรัฐบาลและการเลือกนายกในคราวนี้
คือผู้สมัครของพรรคไทยรักษาชาตินะครับเท่ากับไม่มีอีกต่อไป
ใครไปกาหมายเลขของผู้สมัครไทยรักษาชาติก็จะกลายเป็นบัตรเสีย
ถามว่าคนซึ่งเคยจะเลือกผู้สมัครคนนั้น
หรือเคยจะเลือกพรรคไทยรักษาชาตินี้
พอพรรคไทยรักษาชาติไม่มีเนี่ย เขาจะเลือกใคร
เขาจะเปลี่ยนไปเลือก พลังประชารัฐไหมหรือจะเปลี่ยนไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์ไหม

ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือว่า เขาก็จะเลือกพรรคที่มีแนวทางเดียวกัน
พรรคไทยรักษาชาตินั้นเป็นแนวทางที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เป็นนายกต่อ

ก็เชื่อว่าต่อให้พรรคไทยรักษาชาติถูกยุบ
ผลทางการเมืองจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกเนี่ยมีหลายพรรค

ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผลที่มีต่อจำนวนสสของข้างที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์เนี่ย